พี่หมื่นขึ้นหม้อของเรานั่นเองนะคะต้องบอกด้วยว่าความฮอตเนี่ย
มันเป็นเหตุหรือเปล่าก็ไม่รู้ปกตินะคุณขา
คนอื่นเขาหิวเขาก็ไปกินกันได้ตามปกติ

อันตรายค่ะเพราะว่าสาวเขาจับจ้อง
จะปล่อยคลิปกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะนี่
เพื่อนในวงการนะแล้วก็นอกวงการด้วย
ก็แซวกันไม่ว่างเว้นแต่ละวันเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยไปเจอกับคุณกะละแมนะฮะ
ก็เลยอัดคลิปพี่โป๊ปเนี่ยเชิงหยอกแล้วก็แซวกันว่าเออ
เป็นพระเอกที่ใช้ชีวิตลำบากเนอะ
เวลาหิวก็ไม่รู้จะกินยังไงหมายถึงหิวข้าวนะพี่แจ๊ค
ฉันไม่ได้คิดไปอย่างอื่น พี่โป๊ปก็ต้องรีบแก้ตัวค่ะว่าหิวข้าว
แล้วก็หยอดท้ายคลิปด้วยนะว่าเห็นเขาแบบนี้เขาก็อยากมีความรักดีกับคนอื่นเหมือนกันนะจ๊ะ
เอาไปฟังคลิปเลยค่ะฮาๆเนาะ ค่ะใช่สนับสนุนของไทย
ตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้ชายที่เขากำลังกุ้มใจมาก ดูสิน่าเครียดจ้ะ
เขาใช้ชีวิตลำบากมากค่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงต่อไป
เวลาเขาหิวเขาจะกินยังไง อ๋อหิวข้าว ข้าว ข้าวอ๋อหิวข้าว
เป็นคนมีหัวใจ ต้องการมีความรัก มีหัวใจครับ อยากมีความรักที่ดีครับ
ขึ้นมาอย่างไวว่าหิวข้าว หิวข้าว ก็หิวอะค่ะ หิวพ่อ
แซวเล่น แซวเล่นนะพี่โป๊ปก็ผ่านพ้นไปนะคะ